มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้า
งานเข้าสาวเกรทการเก้าคุณผู้ชมค่ะ

แบบโซแบบจะดีก็ไม่ดีจะไม่ดีก็ไม่ใช่

ตอนนั้นมีชื่อสาวเกรทเข้าไปพ่วงเกี่ยวด้วยนะคะ
เพราะว่ามีชาวเน็ตไปขุดคลิปเกรสมา
เคยไปรีวิวโรงแรมที่พี่กบหัวหน้างานคนนั้นทำงานอยู่
เหมือนกับว่าเกรทเป็นผู้มาก่อนการไง

แต่ไม่แต่ว่าเราเราว่าเกรทก็ไม่ได้ตั้งใจ

เมื่อวานนี้ค่ะเกรทเปิดใจว่าดราม่าดังกล่าวมันเป็นเรื่องยากเกินที่จะควบคุมจริง

อย่าโยงใยเหมารวมมาด่าเธอแล้วกัน
ส่วนตอนนั้นพี่กบเขาก็ทำหน้าที่ของเขาเขาก็ทำงานของเขา
ก่อนที่เกิดข่าวดังจะด้วยซ้ำไปไปฟังเสียงสาวเกรทกันหน่อยค่ะ
อยู่ดี อยู่ดี

นี่แหละนะชีวิตติดคอนเทนต์
แต่ไม่ใช่คอนเทนต์ติดเราค่ะ

ฉันก็อยากจะแบบเออแนะนำว่าคนนี้คือใครก็คือตามธรรมเนียมแหละค่ะ
อธิบายไปว่าเออมันไม่เกี่ยวกันกับเรานะ

ดี เอ็ม คือแตกสุดๆ โอ้โห นี่ ดี เอ็ม แตกไปเลยนะคะ

คือเข้าใจบางคนมันอินกับข่าวดราม่า
อาจจะรู้สึกว่าคุณเกรทไปรู้จักกับคุณพี่กบเขาด้วยหรือเปล่า

กลายเป็นว่าฝากเกรทไปบอกถึงพี่กบอีกนะว่า
บอกว่าดูไปแค่รีวิวแค่ครั้งเดียวเอง
ก็ไม่ได้รู้จักส่วนตัว จบจบจบ